กับเรื่องของน้ำป่าที่หลากเข้าไปที่บริเวณน้ำตกที่จังหวัดนครนายกนะฮะ
ณวันที่เกิดเหตุณตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมีคนอยู่เยอะทีเดียว

ทั้งเรื่องของค่ายนะฮะเป็นค่ายของอาสยามที่ไปถ่ายภาพยนตร์กันอยู่
ถ่ายละครกันอยู่นี่แหละก็ติดน้ำป่ากันอยู่ด้วย
รวมทั้งมีพลเมืองดีมีเขาก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้ไปช่วยคนที่ถูกน้ำซัดไปคุณผู้ชม
แต่ว่ามีคนไปช่วยก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะฮะไปชมคลิปชมภาพพร้อมกันครับ

ต้องบอกว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างจะน่ากลัว
คือเป็นเสี้ยววินาทีชีวิตจริงนะคะคือคือคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่อยากช่วยนะ
แต่คือไม่รู้จะช่วยยังไงจริงแล้วถ้าเป็นคนที่แบบไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
มันจะกลายเป็นผู้ประสบภัยสองคนขึ้นมาทันที
แต่เหตุการณ์นี้โชคดีที่พลเมืองดีเขาค่อนข้างจะมีสติมากพอที่สามารถไปช่วยเอาไว้ได้
คุณผู้ชมคนที่ถ่ายก็กรีดร้องนะด้วยความตกอกตกใจนะครับ
คลิปนี้มีชาวบ้านที่อยู่ริมคลองวังตะไคร้เป็นคนถ่ายสองมุมนะเมื่อสักครู่คุณผู้ชมจะเห็นเป็นสองคลิป
เป็นคลิปจะเห็นว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยโหนอยู่กับเชือกที่ผูกไว้กับต้นไม้ด้วยท่าทีที่หมดแรงแล้ว
ก่อนจะมีชายอีกคนลอยตามน้ำพร้อมกับห่วงยางไปคว้าตัวไว้ก่อนจะลอยตามน้ำป่าไปด้วยกันครับ
แล้วก็มีชาวบ้านอีกคนถอดเสื้อว่ายน้ำบนห่วงยางตามไปช่วยท่ามกลางเสียงร้องระงมของผู้คนที่อยู่บนฝั่งที่เอาใจช่วยกันอยู่ที่เป็นห่วงทั้งสามชีวิตนะฮะ
เพราะว่ากลัวว่าจะจมลงไปเพราะว่าตอนนั้นน้ำพัดมาแรงมากทีเดียว
ต่อมาก็มีรายงานข่าวจากฝ่ายป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครนายก แจ้งมา
ข่าวดีทั้งสามคนขึ้นจากน้ำป่าได้อย่างปลอดภัยแล้วนะฮะ
ชื่นชมด้วยนะครับที่เข้าไปช่วย แล้วก็มีบ้านอยู่แถวๆริมคลองวังตะไคร้นั่นเองนะฮะขอบคุณแทนทุกคนด้วยนะฮะไปดูคลิปอีกหนึ่งคลิปกันหน่อยครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่น้ำป่าเนี่ยหลากเข้าท่วมที่สวนศรีดารีสอร์ทค่ะ
มีนักแสดงทั้งคุณก้องห้วยไร่คุณเบิ้ลปฐุมราชคุณธัญญาอาสยาม
แล้วก็คนในกองถ่ายรวมถึงนักท่องเที่ยวอีกเยอะเลยนะคะ
ที่ติดอยู่ในศรีดารีสอร์ทไม่สามารถที่จะออกมาได้
โดยผ่านไปประมาณสักสองชั่วโมงค่ะกระแสน้ำถึงจะค่อยลดระดับลง
และในช่วงเย็นวันเดียวกันเจ้าหน้าที่กู้ภัยปเต็กตึง
ก็นำรถเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ติดค้างอยู่ในศรีดารีสอร์ทออกมาได้อย่างปลอดภัย
มีบางส่วนที่เดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะคะ
แล้วก็ยังมีรถยนต์ติดค้างอยู่ในพื้นที่ที่ไม่สามารถนำออกมาได้อีกจำนวนนึงด้วย
ก็ต้องรอให้น้ำลดมากกว่านี้ก่อนถึงจะสามารถนำออกมาได้ค่ะ ใช่ครับ
เห็นบอกว่าประมาณสักสามสิบคนได้นะฮะ
นอกจากนี้ก็ยังมีกระแสข่าวด้วยว่าระดับน้ำในแม่น้ำนครนายก
ล้นท่วมในช่วงสักประมาณสี่ทุ่มของเมื่อคืน
ต่อวินาทีซึ่งต่อมาทางเขื่อนขุนด่านประการชน

เพื่อไม่ให้น้ำจากเขื่อนไหลลงสู่แม่น้ำนครนายกพร้อมสั่ง
เปิดประตูระบายน้ำโดยรอบทั้งหมด
เพื่อให้น้ำนั้นระบายออกให้ได้เร็วที่สุด
โดยไม่ได้กระทบกับคนเมืองนะครับ
เหตุการณ์นี้ทุกคนที่ประสบเหตุก็
ปลอดภัยดีทุกคนด้วยนะครับ คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ส่งมาบอกเรากันหน่อยนะคะว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เนี่ยระดับน้ำเป็นยังไง